คือในช่วงเวลานี้เราอาจจะต้องระมัดระวังบุตรหลานนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นเยาวชนค่ะ
เพราะว่ามีสถิติที่น่าตกใจ
วันเดียวค่ะคือวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา
วันนั้นวันเดียวนะคะมีคนเสียชีวิตถึงสิบสองราย

แล้วก็เสียชีวิตจากการเล่นน้ำนี่แหละค่ะ
เป็นอุบัติเหตุสลดในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ทีเดียวค่ะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์ในบางจุดกันก่อนค่ะ
นี่คือจุดหนึ่งที่มีการจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
ที่อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
นักประดาน้ำกู้ภัยเต็กก่านะคะ
นำร่างเด็กชายฟิล์มอายุเก้าขวบขึ้นจากตลิ่งลำห้วยคะเน

ทีมค้นหาเนี่ยไปกันยี่สิบกว่าคน
งมหาร่างน้องฟิล์มตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นจนถึงสามทุ่ม
แล้วสุดท้ายก็เจอแต่ว่าเป็นร่างที่ไร้ลมหายใจซะแล้วค่ะ
ยายของน้องเนี่ยนะคะน้องฟิล์มเนี่ยบอกว่า
หลานเรียนปสามขอเงินสามสิบบาทบอกจะไปเล่นเกมกับพี่ชาย
แต่ไม่ได้ไปปรากฏว่ามาเล่นน้ำที่ห้วยแห่งนี้
เพื่อนเล่ากันว่ามากันห้าคนเล่นกระโดดจากสะพานลงมา
น้องฟิล์มเนี่ยกระโดดเป็นคนสุดท้าย
แต่ว่าถูกน้ำซัดพาร่างจมหายไป
ก็เลยไปตามผู้ใหญ่มาช่วยแต่สุดท้ายก็ไม่ทันค่ะ
นี่คือหนึ่งชีวิตที่เสียไปกับสายน้ำ

อีกที่หนึ่งที่ฝ่ายน้ำล้นบ้านแร่
ที่อำเภอขวาวสิรินจังหวัดสุรินทร์นะคะ

พ่อร้องไห้แทบขาดใจค่ะ

กู้ภัยสว่างจัญญาก็ดำน้ำค้นหาร่างกว่าสี่ชั่วโมง
สุดท้ายไปพบติดอยู่กับเศษไม้และพืชใต้น้ำค่ะ

ตอนลงน้ำสังเกตว่าน้ำเยอะกว่าปกติ
เขาบอกก่อนจมเนี่ยผู้ตายยังเอื้อมมือมาดึงเสื้อเพื่อนเลย
แต่ว่าหลุดหลุดมือแล้วก็จมน้ำหายไปค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตนะคะ

ก็เพิ่งเกิดเหตุเด็กสี่คนจมน้ำ

ก็เข้าไปกอดศพลูกร้องไห้อย่างเศร้าสลดนะครับ
บางรายก็เป็นลมหมดสติเลย
ต้องช่วยกันประถมพยาบาลนะคะ
เด็กกลุ่มนี้นัดกันมาเล่นน้ำหกคน
ลงเล่นสี่คนอีกสองคนนั่งรอริมตลิ่ง
แต่ว่าสุดท้ายคนที่ลงไปเล่นน้ำ

นี่เป็นเหตุสลดที่เกิดจากการที่
เด็กไปเล่นน้ำกันในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งนั้นเลยนะคะ
จังหวัดตากค่ะ หญิงชาวเมียนมาอายุ สามสิบหก ปี
พยายามฝ่าวงล้อมกู้ภัยไปดูศพลูกชายค่ะ
ลูกชายเธอที่อยู่บนเปรย์เนี่ยค่ะอายุสิบสามปี
จมน้ำสระฝั่งตรงข้ามโรงเรียนในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แล้วตรงสระเนี่ยพบเชือกมัดห้อยอยู่กับกิ่งต้นไม้ใหญ่ยื่นเข้าไปในสระน้ำ
เพื่อนกันเนี่ยค่ะเห็นเห็นเชือกไหมคะ
เพื่อนเนี่ยเล่าบอกว่าเพื่อนก็อายุสิบสี่ปีเนี่ยนะคะ
เล่ากันบอกว่าชวนกันมาเล่นน้ำสามคน
เพราะว่าเห็นเป็นสระขุดคิดว่า ไม่ลึกครับ
ผู้ตายเนี่ยคือกระโดดเล่นเหมือนกับเป็นทาซานนะคะ
โหนเชือกแล้วก็กระโดดลงไป
แต่ว่าจุดที่น้องกระโดดลงไปมันลึกไม่ต่ำกว่าห้าเมตร

นี่ค่ะคือมาเล่นน้ำแบบไม่มีไม่มีผู้ใหญ่ดูนะคะ

เพราะฉะนั้นในช่วง สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
ถึงบอกว่าดูสถิติแล้วถ้าดูรอบประเทศเนี่ยนะคะ

เพราะว่าวันนั้นวันเดียวเนี่ยสิบสองรายสิบสองรายที่สูญเสียไปกับน้ำค่ะ
จังหวัดที่พบมากที่สุดห้ารายอยู่ที่สุรินทร์
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะแล้วทุกจังหวัดเป็นเยาวชนทั้งนั้นเลย
จากข้อมูลกระทรวงสาธารณสุข
เขาพบว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพัน
บ้านเรามีคนเสียชีวิตจากการจมน้ำ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบห้า คน
ในจำนวนนี้ต่ำกว่า สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ
เด็กช่วงอายุ ห้าถึงเก้า ปีเนี่ยมากที่สุดก็คือ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คน
ช่วงเดือนที่เด็กเสียชีวิตมากที่สุดก็คือมีนาคมถึงพฤษภาคม
นะคะ ปิดเทอม ปิดเทอมพอดี คล่อมปิดเทอมพอดี
แล้วก็เนี่ยค่ะสาเหตุส่วนใหญ่ที่เรารวบรวมมาก็
คือว่าเด็กไปเล่นน้ำตามลำพังไม่มีคนดูแล เราเห็นหลายกรณีแล้วนะคะ
ก็คือว่าบางทีเด็กเนี่ยชินกับพื้นที่นั้นไปเล่นอยู่บ่อยๆ แต่กระแสน้ำมันเปลี่ยนนะคะ ฮะ
นะคะไม่มีผู้ใหญ่ดูแลเวลาเกิดอะไรขึ้นเขาก็ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อันนี้เอาสถิติมาดูเพื่อที่จะเตือน ผู้ปกครองกันไว้ด้วยค่ะ ฮะ
เรื่องของการเรียนว่ายน้ำก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ
ถ้าพอจะสนับสนุนได้สนับสนุนสิครับพ่อแม่จะสบายใจไปหนึ่งเรื่องเลย ค่ะ